ส่วนแก๊งนี้ค่ะแก๊งเฟอร์บี้ไม่ขายฝัน
คือเวลาเขารวมตัวกันเป็นกวนเป็นแก๊งเนี่ยนะ
เขาก็จะมีภาพลงในโซเชียลให้เราได้เห็นกันใช่ไหม

แต่ว่ามันก็มีคนจับสังเกตเห็นว่า

ทำไมถึงไม่เห็นหนึ่งสาวร่วมเฟรม
นั่นก็คือสาวแมทพีรณีนั่นเอง

เพราะว่าเพื่อนสาวสุดซีหนึ่งในสมาชิกแก๊งเฟอร์บี้

ส่วนกระแสข่าวลือว่าเพื่อนกำลังถูกจับคู่กับ
พ่อม่ายหนุ่มเจ้าเสน่ห์อย่างสงกรานเนี่ยนะ

แมทจะผ่านเรื่องนี้ไปได้แน่นอนค่ะ
เราก็ทราบตามข่าวเลยนะ
ก็ไม่ได้รู้อะไรมากกว่านั้นนะคะ
ถามค่ะคือปกติแล้วเราก็จะแบบมีเขาเรียกว่าเราก็
จะเกรงใจกันนะคะก็จะแบบแล้วถ้าเกิดว่าเขามีอะไรอยากจะเล่าก็เล่า
ทุกคนน่าจะเครียดกับแบบ การที่แบบมีข่าวแบบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบส่งไปแบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออพวกเราก็แบบคอยให้กำลังใจนะสู้ๆนะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน

ซึ่งสาวมิวก็เลยแบบฝากวอนไปถึงแฟนคลับทุกคนว่า
ลองเปิดใจกันหน่อยนะเพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่การแสดงเท่านั้นค่ะ
เป็นแฟนคลับหมากคิมใช่ไหมคะเขาก็อยากจะแบบว่าให้เล่นด้วยกันอะไรอย่างนี้หรอ
แต่ว่าจริงแล้วอะ แฟนคลับจริงของเขาเขาก็จะแบบสนับสนุนแบบทั้งผลงานที่แบบเล่นกับคนอื่นด้วย
ตอนละครออนแอร์ว่าจะแบบฟินหรือเปล่า
ก็ลองดูแล้วกันเดี๋ยวละครออนแอร์ก็จะได้รู้กัน
เอาไม่แน่นะอาจจะเคมีเข้ากันมากจิ้นกันไปอีกคู่นึงก็ได้
อันนั้นก็ปล่อยให้เขาเป็นคู่จริงกันไปอันนี้ก็เป็นคู่จิ้นกันไป
คู่จริงก็คือคู่จริงอยู่แล้วแหละคู่นี้
อันนี้เขาเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่หรือเปล่าไม่รู้แต่ต้องรอดูในผลงานละครอีกทีนึงนะคะ
นี่ก็เพิ่งจะโคจรมาเจอกันก็ต้องรอดูนะมันจะออกมารูปแบบไหน